ที่เมื่อสักครู่นี้เลยแม่อ้ำพัชราภาของเรา
เมื่อวานนี้ทำเอาอนุสวรีชัยสมรภูมิแตกตื่นตาตั้งกันเลยค่ะ

คนเยอะมากเพราะว่าไปรอดูแม่อ้ำ ค่ะ
ในชุดไทยทุงสเทวีค่ะ
เป็นนางทุงสเทวีนางสงกรานประจำปี สองพันห้า
คือพี่อ้ำเนี่ยเขาบอกว่าแปลงโฉมใส่ชุดไทยนั่งขบวนแห่มา
ในชุดนางในวรรณคดีนางทุงสะเทวีนั่นเองนะคะ
แต่งองค์ทรงเครื่องนุ่งผ้ายกทองลายเกร็ดพิมพ์เสน
อัญมณีเครื่องประดับทอง
สวมรัดกล้าวเปลวทรงพาหุรัตน์มัดดอกทับทิม
โอ้โหอลังการยิ่งใหญ่เหลือเกินนะคะ

จากเราจะตื่นเต้นแล้วพี่อ้ำเองก็ยอมรับนะว่ารู้สึกเป็นเกียรติมาก
เพราะน้อยครั้งที่จะได้แต่งชุดไทยแบบจัดเต็มออกงานค่ะ
ตื่นเต้นด้วยค่ะตอนใส่ก็หกชั่วโมงกว่า
แล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่าสวยนานใส่ทีค่ะ
ไม่เคยได้ใส่เลยมั้งคะถ้าเกิดชุดแบบนี้อะไรอย่างนี้

ขออนุญาต

ก็พูดยากนะก็เทศกาลนะเนาะร้อนแบบนี้ด้วยนะคะ
และในงานนี้เองค่ะพี่อ้ำเขายอมเปิดปาก
เคลียร์ทุกประเด็นเรื่องหัวใจเป็นครั้งแรก
ชาวเน็ตลือกันว่าเลิกกันแล้วนะคะ
แถมยังมีเรื่องของพี่กึ้งเฉลิมชัยมาเอี่ยวด้วย
เรื่องนี้พี่อ้ำเขาตอบถึงสถานะกับไฮโซโพกแบบชัดเจน
จะว่าอย่างไรไปฟังกันค่ะ
เอาตรงก็คือเราไม่เข้าใจกันเท่าไหร่ค่ะ

ก็เป็นช่วงเวลาที่พอเหมาะที่จะเรียนรู้กันค่ะ

เรื่องนี้รู้อยู่แล้วเพราะเป็นเรื่องปกติที่เขาชอบ

จะมีหลายอย่างหลายครั้งที่เราไม่เข้าใจกันมากกว่า
ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออก็คงจะพอเนอ
กลับไปเป็นเพื่อนเหมือนเมื่อก่อนที่เราเคยเป็นกันก็โอเคค่ะ
เขาก็เป็นคนดีก็เสียดายค่ะ
แต่ในเมื่อเราเข้ากันไม่ได้จริงอะไรอย่างนี้

พี่กึ้งเขาก็รู้จักกันอยู่แล้วทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วค่ะ

คือตั้งแต่วันนั้นคือไม่ได้เจอกันเลย ไม่ได้เจอไม่ได้คุยกัน

เรามีโอกาสเลือกก็ขอให้เลือกคนที่เราเข้าใจที่สุด
เข้าใจเราที่สุดแล้วเราเข้าใจเขาที่สุดดีกว่า
ดีกว่าอยู่ไปแล้วก็ต้องต้องเลิกลาเนาะ ค่ะ
อ้ำเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกมากที่สุดแล้ว
ถ้าพี่อ้ำเลือกไม่ได้ชะนีทั้งประเทศเนี่ย

แม้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ในรูปแบบของแฟนกัน

อย่างไฮโซกึ้งเมื่อก่อนนี้ก็เคยมีคงมีข่าวกัน

ก็ปล่อยให้เขาไปเจอโอกาสอื่นดีกว่า